คุณผู้ชมฮะคุณตาวัยเจ็ดสิบห้าปีเนี่ย
หายเข้าไปในป่าเทือกเขาภูพาล

แล้วก็ครอบครัวเป็นห่วงมากเลย
คุณตาหายไปข้ามวันข้ามคืนแบบนี้นะครับ

เจอแล้วฮะคนในครอบครัวเข้าไปกอดคุณตาเลย
ถามถ่ายอุ้ยตาตาหายไปไหนเนี่ย
แล้วตาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะฮะ
นี่ครับญาติโผล่เข้ากอดคุณตาสมภาร
ฐานสาอายุเจ็ดสิบห้าปี
คุณตาหายเข้าป่าไปสองวันสองคืนคุณ

หลังจากที่คุณตาสมภารเข้าไปในป่านะ

รอยต่อระหว่างอำเภอเมืองและอำเภอกุฎบาก

เข้าไปเก็บเห็ดในป่าระวังหลงป่าแบบนี้นะครับ
เพราะว่าเห็ดมันขึ้นในช่วงหน้าฝน

ก็เข้าแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูล
ว่าคุณตาสมภาใส่เสื้อหม้อห้อม
ขับขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปหาเห็ด
ทีนี้เจ้าหน้าที่พร้อมชาวบ้านก็ระดมกำลังเข้าไป
ในการที่จะแบ่งหน้าที่ครับ
เดินเท้าค้นหาไปตามเส้นทางต่าง

คาดว่าคุณตาสมผ่านผู้สูญหาย

แต่คิดว่าคุณตาคงหลงทางกลับออกจากป่าไม่ได้นะครับ
ทีนี้ตั้งแต่เช้าเมื่อวานยันค่ำเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่และชาวบ้านยังคงออกตามหากันอย่างต่อเนื่อง
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ไปพบคุณตาสมภาร

ห่างจากจุดที่หายตัวไปถึงประมาณแปดกิโล
คุณคิดดูคุณตาเดินในป่านะฮะ

รวมถึงในช่วงกลางวันแปดกิโลนะครับ

เนื่องจากคุณตาต้องเดินหาทางออกจากป่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้ำอาหารไม่มี
แม้ว่าคุณตาจะพอจะเก็บของป่ากินประทังชีวิตไว้บ้างนะครับ
ทีนี้พอเจอตัวก็รีบนำตัวออกมาจากป่านะฮะ
พอออกมาจากป่าได้แหมญาติก็ดีใจ

แล้วก็ชาวบ้านทุกคนที่ช่วยกันค้นหาจนเจอนะครับ
คุณตาสมภารบอกว่ามาหาของป่าเป็นประจำนะ
แต่ครั้งนี้แหม่ตาเดินลึกเข้าไปกว่าปกติ

ต้นไม้และย่ามันปกคลุมหนาแน่น
ทำให้ตามองไปทางไหนมันเหมือนกันหมดเลย
ก็เลยหลงทางหาทางออกจากป่าไม่ได้นะครับ

ที่เข้าไปหาของป่าในเขตเทือกเขาภูพานตอนนี้

เพราะไม้ใหญ่ไม้ใบมันกำลังขึ้นเลย

แล้วก็จุดนี้มีคนหลงป่าเป็นประจำ
ส่วนนี้ชาวบ้านบางคนก็ไปเก็บเห็ดนะ
เห็ดแบบนี้ก็เอามาขายได้นะฮะ